หอยเกยตื้นกันหน่อยเขาบอกว่าเมื่อวานนี้บรรยากาศที่หาดจอมเทียนพัทยาคึกคักมากเลย
ไม่ใช่คนไปเที่ยวนะคนไปเก็บหอยค่ะ
เนี่ยเขานั่งอยู่เนี่ยเขาไปเก็บหอยกันนะ
มีทั้งหอยแมลงผู้หอยตลับหอยตลับในทำซุปอร่อยนะ
แล้วก็หอยจอบมันขึ้นมาเกยตื้นเต็มหาดไปหมดเลยนะคะ
แต่บางส่วนเขามองว่ามันเป็นลางบอกเหตุภัยพิบัติอะไรหรือเปล่า
น่ะสิธรรมชาติทะเลน้ำขึ้นลมเนอะ
เออเขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ถ้าคำว่าบ่อยคือมาบ่อยมาทุกวันมาเป็นประจำ
แต่เนี่ยมันนานมาทีนะคะเขาก็แตกตื่นกันเนี่ยนะคะ
ความยาวจากจุดที่หอยขึ้นมาเกยตื้นเนี่ยยาวกว่าร้อยเมตร
อยู่ที่หาดจอมเทียนพัทยา
ชาวบ้านเขาก็เป็นบางคนนะ เขาเชื่อว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้
ท้องทะเลบันดาลโชคให้ประชาชนได้มีอาหารทะเลกินโดยไม่ต้องไปซื้อ

เออได้กินฟรีแต่ละอย่างมันก็กินได้ไงคุณ
แมลงผู้ตลับหอยจอบหมดเนี่ยนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนมองว่ามันเป็นรังบอกเหตุ

ทีมข่าวไปสอบถามเบื้องต้นอาจจะไม่ใช่นักวิชาการ
แต่เป็นคนในพื้นที่และต้องเป็นคนที่คุ้นชินกับเรื่องอาหารทะเลนี่แหละ
ชาวประมงชาวประมงบอกว่า
เหตุการณ์หอยเกยตื้นเกลื่อนหาดแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน
แล้วบอกว่าหลายครั้งไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับลางร้ายหรือภัยพิบัติ
แต่ช่วงนี้พายุเข้าไงคะน้ำใต้ทะเลมันแรง
หอยเหล่านี้ถูกคลื่นพัดมา
คำว่าคลื่นไม่ได้หมายความว่ามันมากับคลื่นแล้วหอยมาเต็มคลื่นอย่างนี้นะ

เขาซัดมาแล้วก็มาขึ้นฝั่งแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ประมงบอกแบบจริงก่อนจะเป็นภาพนี้
ก่อนที่คนจะไปเนี่ยจริงแล้วมันเป็นหอยแบบเต็มหาดไปเลยนะ
คือแบบไม่เห็นทรายเลยเนอะเต็มไปหมดเลย
แล้วก็น้ำซัดมาซัดมาพอคนรู้ก็เลยแห่กันไปขุดไปเก็บ
มันก็เลยกลายเป็นภาพแบบทรายแบบถูกขุดเยอะแยะไปหมดแล้ว
หอยหายไปเยอะหายไปหมดแล้วนะครับ